เขาเอาเรื่องราวของเธอเนี่ยคือเธอบอกว่าเธอถูกลวนลาม
เธอบอกว่าแต่สิ่งที่เธอเจ็บใจมากที่สุดเลยคือช่วงที่ก่อเหตุ
มีแต่คนหันมามองแต่ไม่มีคนช่วยเลย

เอาเรื่องราวนี้โพสต์โดยนักศึกษาสาวคนหนึ่งนะคะ
หลังจากประสบเหตุถูกผู้ชายลวนลาม
เธอเล่าว่าพบผู้ชายผิวคล้ำหน่อย
สูงประมาณ๑๗๕อายุน่าจะสี่สิบกว่าปี
ขึ้นจากสถานีรถไฟฟ้าสาลาแดง

ผู้โดยสารแน่นมากเธอบอกว่าแน่นเหมือนปลากระป๋องเลย

ตอนแรกเธอรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรมาโดนที่ขา
ก็พยายามขยับตัวหลบขยับตัวหนี
แต่ผู้โดยสารมันแน่นมากหลบไปไม่ได้ไกลค่ะ
จากสถานีสถานีสารแดงขยับไปอีกหนึ่งสถานีช่องนนทรีย์
พอถึงช่องนนทรีย์คนเริ่มลงแล้วเธอก็บอกว่า
คิดในใจขยับหนีได้แล้วเธอก็เลยพยายามขยับหนี
แต่ผู้ชายคนนั้นที่เอาอวัยวะบางอย่างมาโดนเธอขยับตามไปอีก
เธอก็พยายามที่จะหนีอีกนะคะแล้วจังหวะนั้นรถมันเบรกค่ะ
ผู้ชายคนนั้นเอามือมาแตะที่ของสงวนของเธอ
เธอก็เลยโอ้โหตอนนั้นมั่นใจแล้วตะโกนสุดเสียง
โรคจิตผู้โดยสารคนอื่นตกใจเหมือนกันแต่หันมามองเฉยนะคะ
บอกว่าเจ็บใจมากเลยเพราะพยายามที่จะยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย
แต่มันถ่ายไม่ได้จริงแล้วก็ถ่ายไม่ชัดนี่นะคะ
รวมถึงไล่จับผู้ชายคนนี้ไม่ได้
เสียความรู้สึกมากกว่านั้นคือไม่มีใครช่วยเหลือเธอเลย
แถมยังเปิดทางให้ผู้ชายคนนี้วิ่งหนีไปได้อีกด้วยนะคะ
ขอดูกล้องวงจรปิดสรุปสุดท้าย
ได้ภาพผู้ชายคนที่ก่อเหตุแล้ว
ค่อนข้างชัดด้วยนะคะฟังเสียงผู้เสียหายหน่อยค่ะ
เขาเอารูปของคนร้ายไปแปะตามสถานี
เพื่อให้เวลายามหรือคนอื่นเห็นเห็นแบบลักษณะนี้เขาจะได้จับได้เลย

แล้วก็ถ้าเกิดมันไม่ได้จริงก็คงจะปล่อย
แต่ว่ายังไงก็อยากเตือนให้ผู้หญิงทุกคนบอกว่าอย่าอายเลย
ถ้าเกิดจะเรื่องนี้ขอความช่วยเหลือให้เต็มที่
อันนี้เป็นหลักฐานสำคัญคือพกเอาไปเลยนะคะ
เพื่อนำเอกสารจากสอนอไปยื่นขอคลิปวิดีโอจากกล้องวงจรปิด
ที่สถานีรถไฟฟ้าเพื่อให้ตำรวจเอาไปขยายผล
และเร่งติดตามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุ
มาดำเนินคดีสิ่งที่เราได้ยินเมื่อสักครู่นี้เธอบอกว่า
ที่สำคัญเลยมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้กับทุกคน
อย่าอายที่จะร้องขอความช่วยเหลือ
คิดว่าบางคนน่าจะเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะแต่ไม่กล้าไงคะ
แล้วก็คิดเข้าข้างตัวเองว่าเขาคงไม่มาลวนลามเราหรอกนะคะ
แต่ถ้ามั่นใจแล้วตะโกนเลยให้คนช่วยนะคะ